ที่ผัวขี่รถไปดักทำร้ายเมียเสียชีวิต

มอบตัวแล้วคราวนี้ญาติของฝั่งผู้หญิงเขาไม่ยอม
เลย

อืม

แต่ก็ต้องเข้าใจหัวอกเขา

ผู้ต้องหาจะมาขึ้นรถไปฝากขัง
ญาติญาติของนางสาวสิริวัลผู้เสียชีวิตนะครับ

ฝ่าตำรวจจะเข้าไปต่อยนรงวิทย์

ฆ่าน้องเขาทำไมนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบขับรถแล้วก็พาออกไปครับ

ตอนตีสี่ที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมครับ
ที่สพเมืองสิงห์บุรีนะครับ
พร้อมกับรถจักรยายนที่ใช้หลบหนี

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เส้นทางวัดพระนอนจักษี

เขาบอกว่าถ้าสายจะหนักกว่านี้นะครับหมายถึงนะครับญาติญาติผู้ตายเขาจะไปรอนะ
นายนรงวิทย์สารภาพว่าทำไปด้วยความหึงหวงครับ
วันเกิดเหตุไปดักรอภรรยาที่หน้าที่ทำงาน
พอภรรยาเลิกงานแล้วก็ขี่รถจักรยายนตามแล้วทะเลาะกันมาตลอด
ตลอดทางนะครับจนมาขี่รถดักหน้า
ดักหน้าพอภรรยาลงมาก็เอาค้อนนะครับตีหลังตีหน้า
จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดนั่งเล่นกับลูกอยู่
แล้วทำทีเออลูกโทรหาแม่สิพอลูกโทรหาแม่
ปรากฏว่าตำรวจรับสายเท่านั้นแหละครับก็ขี่รถนะครับ
ไปบ้านญาติที่ขอนแก่นจึงพาตัวนะครับมามอบตัว
ก็คือญาติพามามอบตัวนั่นเอง เมื่อเช้านี้พอญาติทราบข่าวว่า
นายนรงวิทย์มอบตัวครับก็ไปรอกันที่โรงพัก
ตำรวจต้องตั้งแถวอะตั้งแถวจะป้องกันเหตุ
แต่ขณะนำตัวขึ้นรถญาติที่มาดักรอโกรธแค้นด่าทอต่างนานา
แล้วปรีจะเข้าทำร้ายตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
นายนรงวิทย์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วคัดค้านการประกันตัวจากนี้ก็จะส่งฝากขังต่อสาร
จังหวัดสิงห์บุรีต่อไปครับ